แต่ถ้าตายไปแล้ว ยังใช่ไหม ยังไม่ตายสิ
ที่ฉันกำลังจะบอกว่าถ้าใครที่ตายไปแล้วเขาก็มีวิธีการเรียกวิญญาณเหมือนกัน
เขาเรียกพิธีนี้ว่าการเอิ้นวิญญาณค่ะ

ขนลุกเหมือนกันนะเห็นบรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมค่ะอยากรู้กันใช่ไหมว่ามันคือพิธีอะไร
ดิฉันเกริ่นไปแล้วว่านี่การเอิ้นวิญญาณหรือพิธีเรียกขวัญให้กับวิญญาณค่ะ
เขาจะทำขึ้นหลังจากที่มีคนตายแล้วแล้วก็เชื่อว่าถ้าทำพิธีเรียกขวัญแล้วเนี่ย
จะทำให้ขวัญของคนตายที่หายไปกลับมาเข้าร่างได้ถูก หรือว่าคุณชนะ
คุณชนะถูกเรียกกลับมา ใช่ไหม
คือบางทีผมก็หลุดไปในโลกแห่งคนตาย

แล้วผมก็โผล่กลับมาในโลกแห่งคนเป็น

แหมคุณก็จะเล่าให้ฟังอย่างนี้
งานนี้เขาจะต้องแต่งตัวด้วยชุดสีสันสดใส ฉุดฉาดเลยก็ได้นะคะ ชมพูนี่ไง
แล้วก็ต้องมีการร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานแม้จะเป็นการเรียกวิญญาณคนตายเอิ้น
ขวัญเอิ้นวิญญาณคนตายก็ตามแต่ห้ามโศกเศร้าเด็ดขาดนะคุณ ครับ
และจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามีการทำพิธีนี้มาตั้งแต่ยุคปีพศสองพันห้าร้อยปี
นานแล้วนะ โอ้เก่าแก่ยาวนานเลยล่ะ
ก็ขอบคุณ ติ๊กต๊อก ของคุณเบสไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะที่นำบรรยากาศแบบนี้มาให้เราได้ดูกันนะคะ